คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์บนทางด่วนนะฮะที่จังหวัดนนทบุรีฮะ
คนขับรถคันนี้น่าจะขับมาเร็ว
เพราะว่าเข็มไมค์ค้างไว้ที่๑๕๐กิโลเมตรต่อชั่วโมง
สุดท้ายนะฮะพุ่งชนพุ่งชนตรงทางแยกบนทางด่วน
และร่างกระเด็นตกลงมาข้างล่าง
ส่วนเสาป้ายเตือนบนทางด่วนก็ตกลงมาด้วยฮะ
เกือบถูกรถคันข้างล่างให้เป็นอุบัติเหตุซ้ำนะครับ
ส่วนนี้เข็มใหม่เห็นไหมฮะ ใช่ฮะ คือมันจะร้อยหกสิบแล้วอะ
ขับมาเร็วมากส่วนนี้รถคันข้างล่าง
ที่เกือบจะโดนเสาเหล็กที่มันหล่นลงมาจากทางด่วนทับอีกทีหนึ่ง
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกตีหนึ่งที่ผ่านมา
ตำรวจสพรัฐนาธิเบสได้รับแจ้งอุบัติเหตุ
รถกระบะเสียหลักแล้วก็ชนตรงทางแยกทางด่วน
ทำให้คนขับกระเด็นตกลงมาเสียชีวิตบนถนนด้านล่าง

ช่วงทางลงถนนงามวงวานอำเภอเมืองนนทบุรี
บริเวณใต้ทางด่วนพบศพของนายจักรพงศ์สุจริตศรีชัยกุล
อายุสามสิบปีนะครับสภาพศพคุณกระโหลกยุบแขนและขาซ้ายหักหลายท่อน
เพราะว่าตกลงมาเป็นสิบเมตรนะ
ทะเบียนถอถุงพอพาน เก้าแปดเก้าสาม กรุงเทพมหานคร
คือรถของเขาเองแหละครับพลิกคว่ำพังเสียหายทั้งคัน
มีร่องรอยชนเข้ากับตรงทางเบี่ยงเป็นทางแยกคุณ
เป็นสำเหลี่ยมทางแยกลงทางด่วน
แล้วก็ทำให้ป้ายที่มีการเตือนไว้บนสามแยกเนี่ยนะ
หลุดล่วงลงไปด้านล่างด้วย
ขณะที่คนที่ขับรถอยู่ด้านล่างนะ
คือนายชัชวานทองยวงอายุห้าสิบสามปี
บอกว่าขณะที่เขาเองขับรถกำลังจะกลับบ้านบนถนนใต้ทางด่วน
จู่มันมีเสาป้ายบอกทางไปโรงพยาบาล

เลี้ยวซ้ายมันจะไปโรงพยาบาลนนทเวศ
เสาป้ายมันตกลงมาเขาเบรกแทบไม่ทันเลยคุณ
ชนเสาป้ายทับเสาไปนิดนึงลากเสาไปเล็กน้อย
ก่อนที่จะจอดดูนะปรากฏพอจอดดูปุ๊บ
เขาเห็นข้างหลังเป็นศพ
เป็นศพของคนขับรถกระบะที่ร่วงลงมา
นอนอยู่ตรงถนนด้านล่างนะครับ

ตกลงมาต่อหน้าต่อตาแต่คนตกอยู่ข้างหลัง
คุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สอบสวน
เบื้องต้นคาดว่าคนขับรถกระบะที่เสียชีวิต

เพราะว่าดูจากเลขเข็มไมค์ที่มันค้างนะครับ

แล้วก็ทำให้ชนและเกิดอุบัติเหตุตัวเอง
ลุกระจกตกลงไปข้างล่างนะครับ
ตอนนี้จะติดต่อญาติและที่สำคัญ
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบนทางด่วน

กระทั่งมาถึงจุดเกิดเหตุแล้วก็ร่วงลงไปนะครับ